จะเริ่มหยุดกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ

เอกชนจะหยุดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ

เรานำมาเตือนใจและเตือนภัยคุณผู้ชม

โดยเฉพาะการต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ

ที่เกิดขึ้นจากการหลับในนะครับ
ขณะที่คนขับรถกำลังขับรถไปทำธุระ

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

ตำรวจและกู้ภัยนครลำปางเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีบรอนเงิน
ที่เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ในถนนกลางหมู่บ้านสามัคคี
ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย
คนขับได้รับบาดเจ็บริมฝีปากด้านล่างฉีก
กู้ภัยต้องทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น

เป็นผู้อำนวยการส่วนธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อม
สำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่งลำปาง
ขับรถกลับจากร่วมงานประเพณีปีใหม่เมือง
ที่อำเภอกเกาะคาและกำลังไปทำธุระในหมู่บ้านสามัคคี
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
จึงทำให้รถพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
ตำรวจทางหลวงและมูลนิธิไตรคุณธรรม
ช่วยกันนำร่างนายวัญชัยเนินปัญญา
อายุ สามสิบสี่ ปีคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ออกจากซากรถที่ตกลงไปในคลองยายโป๊ะ
ถนนมอเตอร์เวย์ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบห้า

รถได้รับความเสียหายเกือบทั้งคัน

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
พ่วงสิบแปดล้อคันนี้วิ่งมาตามถนนปกติ
แต่เมื่อมาถึงสะพานข้ามคลองที่เป็นทางโค้ง

ซึ่งขณะเข้าช่วยเหลือคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อ

และเร่งนำส่งโรงพยาบาลชนบุรี

น่าจะเกิดจากอาการหลับใน
อีกรายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงหลักกิโลเมตรที่
สาม ถนนสุรินปราศาสตร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

เสียหลักตกข้างทางแล้วพุ่งชนกับต้นไม้ได้รับความเสียหาย
นายทวียศแด่ขุนทศอายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวอุดรธานี
คนขับได้รับบาดเจ็บตรงหัวไหล่ด้านขวา
เปิดเผยว่าเพิ่งกลับจากทำธุระที่อำเภอปราศาสตร์
และกำลังเดินทางกลับเข้าตัวเมืองสุรินทร์เพื่อหาที่พัก

พยายามเร่งเครื่องแซงรถกระบะคันหน้า
แต่ถูกเบียดจึงหักหลบด้วยความเร็ว
ทำให้ไม่สามารถบังคับรถได้เสียหลักตกข้างทาง
ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถโตโยต้าฟอร์จูเน
พุ่งชนคนขับซาเล้งเสียชีวิต

ใกล้กับโรงเรียนพลูตาหลวงวิทยา

ที่ถูกชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทาง

คนขับยืนรอให้การกับพนักงานสอบสวน
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังขี่ซาเล้ง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้กลับรถกระทันหัน
และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ขับมาทางตรง
ด้วยความเร็วจึงพุ่งชนอย่างจัง

จังหวัดชนบุรีในช่วงรณรงค์ลด

ในเทศกาลสงกรานต์ด้วย